มาดูข่าวแรกกับเรื่องของเหตุอาธิกรรมกันก่อน
มันมีเหตุการณ์ที่เป็นฆาตกรรมอำพลางเกิดขึ้นครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นนักธุรกิจสาวที่ปล่อยเงินกู้
หายตัวไปครับญาติประกาศตามหาสุดท้ายไปเจอแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าเจอกลายเป็นศพถูกเอาไปทิ้งไว้ในรถที่ไปจอดไว้กลางทุ่งนาเปลี่ยว
ทุ่งนาบ้านน้ำท่วมหมู่ห้าตำบลเปยของตำบลเปยของอำเภอ
ลืออำนาจนะฮะจังหวัดอำนาจเจริญ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบรถถูกล็อกประตูจากข้างใน
แต่ก็มีลูกกุญแจเสียบคารถเอาไว้อยู่นะครับ
ก็เลยประสานช่างกุญแจมาเปิดออกและพบร่างของนางดวงจันทวีพันธ์อายุ สามสิบสาม ปี
นอนเสียชีวิตในท่าตะแคงอยู่ในบริเวณที่วางเท้าด้านหลังคนขับ
โดยที่มีการพันพับเอ็นเบาะข้างหน้าฝั่งคนขับลงไปทับเพื่อบังศพเอาไว้
ศีรษะของผู้ตายถูกครอบด้วยถุงพลาสติก
หลังแพทย์ตรวจสอบร่างกายตรวจสอบศพแล้ว
ก็พบมีบาดแผลจากการถูกของแข็งตีที่บริเวณคิ้วด้านขวา แล้วก็มีรอยเลือดติดอยู่
ที่บริเวณลำคอถูกรัดนะฮะสภาพศพนั้นเป็นท่าเกร็งแล้วก็สวมเสื้อ
ภาคครบสมบูรณ์จากภาพที่เห็นนะญาติญาติไปเจอ
ถึงกับต้องร้องไห้จนสุดเพราะว่าทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้ก่อนที่จะพบศพกันก่อน
คือช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยอันนี้คือนางดวงจันทร์นะฮะ
ได้ออกไปทำธุระนอกบ้านตั้งแต่เช้าโดยพบกับพ่อ
บอกว่าจะไปทำธุระที่ทกศสาขาหัวตะพาน
หลังจากนั้นสักหกโมงเย็นเอ๊ะก็เอกใจทำไมถึงไม่กลับบ้านสักที
ญาติญาติก็เลยพากันตามหารวมทั้งประกาศตามหาผ่านทางเพจต่าง
แล้วก็เพจของกระบอกเสียงอำนาจเจริญสักตอนประมาณสองทุ่ม
แล้วก็มีเพจฮักอำนาจเจริญเนี่ยช่วยแชร์ต่อไป โดยให้รายละเอียดทั้งเป็นภาพของผู้ตาย
คือภาพนี้นะครับรถยนต์ของผู้ตายรวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับต่างนานา
เพื่อให้ช่วยกันแชร์ตามหาตัวคนที่หายไปกระทั่งสักประมาณสี่ทุ่ม
มีคนแจ้งบ่อแสไปพบรถเก๋งฮอนด้าสีขาวซึ่งทะเบียนนั้นตรงกัน
กับที่มีการประกาศแจ้งเอาไว้ในเพจต่างจอดทิ้งไว้บนถนนลูกรัง
ริมครองชนรับประทานถนนบริเวณถนนทางเข้าทุ่งนาห่างจากหมู่บ้านน้ำท่วมไป
สักประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเองครับโดยคนที่แจ้งนั้นเป็นคนในหมู่บ้าน
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านน้ำท่วมนี้ซึ่งเขาเคยเห็นรถคันนี้จอดอยู่ตั้งแต่บ่ายสาม
ของวันนั้นคือเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้มีการสังเกตอะไร
จนกระทั่งห้าโมงเย็นรถที่จอดอยู่ก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเอาไว้หลังจากนั้นก็กลับไปที่บ้าน
แล้วก็เปิดเฟซบุ๊กดูไปเปิดเฟซบุ๊กดูจึงไปเจอนะฮะว่ามีการประกาศเอาไว้
คือประกาศคนหายรถเนี่ยเป็นรถคันเดียวกันทะเบียนก็เป็นทะเบียนเดียวกัน
ก็เลยรีบกลับไปหาผู้ใหญ่บ้านอีกรอบหนึ่งแล้วก็โทรตามญาติที่ให้เบอร์ไว้
ในเพจเฟซบุ๊คต่างให้เข้าไปตรวจสอบพร้อมกัน
กระทั่งพบว่าในรถนั้นเป็นศพของนางดวงจันทร์จริงที่ญาติประกาศตามหาอยู่
แต่ว่าพบในสภาพที่หมดลมหายใจไปแล้ว
ล่าสุดตำรวจสพลืออำนาจตั้งปมสังหารไว้สองประเด็นก็คือ
ฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็หักหลังเรื่องของธุรกิจนะครับ
เนื่องจากว่าทรัพย์สินของผู้ตายทั้งเงินสดและทองรูปภัณฑ์หายไป
แต่ว่าโทรศัพท์มือถือตกอยู่ในรถหนึ่งเครื่อง
และน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่สืบหาคนร้ายที่ก่อเหตุดำเนินคดีได้ในไม่ช้านะครับ
นับเป็นอีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าคนร้ายก็ลงมืออย่างเฮี่ยมโหดแล้วก็ลงมือกลางวันแสกด้วย
ถ้าดูจากช่วงระยะเวลาที่เรารายงานไปนะคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ

ผู้ที่ประกาศตามหาน้องสาวผ่านสังคมโซเชียลนะคะ

สวัสดีครับคุณทัศนัยกับคุณอรัชพรครับ ครับ ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
เบื้องต้นหลังจากนี้เนี่ยทางครอบครัวมีการพูดคุยกันไหมคะ

ก็ตอนตอนนี้นะครับศพของน้องสาวผมกำลังอยู่บนรถเดินทางจาก
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อที่จะมาที่บ้านนะครับเพื่อจะประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
แต่ยังไม่ได้พูดคุยกันในเครือญาติว่าจะประกอบพิธีกี่วันแล้วครับ
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันครับ
ในวันเกิดเหตุคือช่วงเมื่อวานตอนบ่ายเนี่ย
ก่อนที่คุณดวงจันทร์จะออกจากบ้านได้มีการบอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
จากจะไปทำธุระไหมคะ?
คือผมผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะแต่ว่าสอบถามคุณแม่เขา
นะครับคือเป็นคุณอาของผมเนี่ยไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร
แค่บอกว่าจะออกไปทำธุระครับ
ระหว่างวันได้มีการโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกันกับคนในครอบครัวบ้างไหมครับ
ตอนนั้นก็มีการโทรสอบถามกันอยู่ครับ

จนมีคนไปพบรถจอดอยู่สักประมาณบ่ายสามโมงนะฮะ
ครับอ่าจากจากจากที่ได้ข้อมูลทราบว่าอ่า
สัญญาณโทรศัพท์ของน้องสาวเนี่ยถูกปิด
ก็คือน่าจะมีคนปิดเครื่องประมาณสักบ่ายสองโมงเสร็จ

แล้วก็บ่ายสามเนี่ยมีคนไปพบรถที่ทุ่งนานะครับ

ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นแบบนี้เนี่ย

หรือมีท่าทีวิตกกังวลหรือมีอะไรผิดปกติไปบ้างไหมคะ
คือจากที่สอบถามสามีเขานะครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็ไม่มีไม่มีนะครับก็ปกติดี
ไม่ได้มีความกังวลอะไร
ไม่ได้มีรางบอกเหตุอะไรว่าเขาจะเสียชีวิตนะครับก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาครับ
คุณพิชิตและครอบครัวเองตั้งปมในการก่อเหตุครั้งนี้เอาไว้อย่างไร

เราก็นั่งคุยกันอยู่ในวงเครือญาติ
ตัวผมเองเนี่ยก็สงสัย ว่าจะเป็นการลวงไปฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
อาจจะเป็นคนรู้จักสนิทสนมเลยล่ะนะครับ
เพราะว่าน้องสาวผมเนี่ยถือทรัพย์สินไปวันนั้นค่อนข้างมากนะครับ
มีเงินสดอยู่ประมาณล้านบาท
แล้วก็ทองรูปภัณฑ์ประมาณสักสิบบาท
ซึ่งทองนี้เขาเก็บไว้ในกระเป๋าถือของเขาประจำ
บางส่วนและน่าจะมาเอาที่บ้านบางส่วน
คิดว่าน่าจะมีการนัดแนะกับคนรู้จักเอาเงินไปให้
เขาอาจจะมีการยืมเงินกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เอาเงินไปส่งแล้วก็อาจจะเห็นเงินแล้วก็อาจจะทำร้ายน้องสาวเพื่อหวังชิงทรัพย์นะครับ
มีการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือที่เจอตกอยู่ในรถด้วยไหมคะ?
สาวขับรถวนอยู่ในเขตตัวเมือง
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผมรู้สึกว่าเป็นเส้นทางแปลก

ซึ่งน่าจะเป็นคนอื่นหรือมีคนบังคับให้ขับไปหรือเปล่า

ครับยังไม่ทราบเหมือนกันครับ ทีนี้ต้องขออนุญาตถามคุณวิชิตแบบนี้
เราทราบว่าคุณนวลจันทร์นั้นทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ด้วย
ช่วงที่ผ่านมามีปัญหาอะไรกับคนที่มายืมเงินลูกหนี้
หรือว่ามีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองกับใคร

คืออย่างที่มีข้อมูลถึง
สอบถามน้องสาวเนี่ยก็เงินก็ประมาณสักล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับครับ
เจ้าหนึ่งที่มาเอาก็ประมาณหลักแสน
เขาคงจะมีลูกหนี้ไม่กี่คนนะครับแต่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยมีปัญ
หาเรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้เบี้ยวกันหรือมีเรื่องกันมาก่อนครับ ไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยมีใครมา
คามอะไรนะฮะ ไม่ไม่เคยมีครับ ไม่เคยมีครับ อืมแต่สงสัยว่า

ว่าจะให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ตำรวจไปนะครับ เพื่อจะไปติดตามพฤติกรรมครับ ได้ค่ะยัง

กับคุณพิชิตแล้วก็ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณ

ก็เป็นข้อมูลที่เราได้ล่าสุด
จากพี่ชายของคุณดวงจันทร์คือคุณพิชิต
ว่าติดต่อได้สักประมาณตอนเที่ยง
แล้วสัญญาณโทรศัพท์มือถือหายไปประมาณบ่ายสองกว่า

ในเส้นทางที่ไปพบศพสักประมาณบ่ายสามโมง
ก็คือเกิดในช่วงเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็มีการขับรถวนในที่ที่แปลกซึ่งน้องไม่เคยได้ไปมาก่อนด้วย
แต่ทางครอบครัวบอกว่ามีคนในใจมีชื่ออยู่ในใจแล้ว

เดี๋ยวก็ต้องรอกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ

ใช่ครับสรุปแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เงินสดหายไป
ร่วมล้านแล้วก็ทองคำอีกประมาณสิบบาทด้วยกัน
ก็น่าจะเป็นบุคคลที่รู้ความเคลื่อนไหวและเป็นคนใกล้ตัวของคุณดวงจันทร์นั่นเองนะครับ